ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดตากนะครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ไปพบศพพระรูปหนึ่งมรณภาพอยู่ที่รถกระบะ
เป็นรถกระบะของพระเองนะฮะพระรูปนี้ชื่อพระบัณฑิตพร้อมเอี่ยม
อายุหกสิบเก้าปีนะครับถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
กระสุนเนี่ยเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะฮะแต่ว่าคือเข้าไปลักษณะแบบที่โอ้โห
กระโหลกเนี่ยแบบเหมือนหายไปเลยอะเข้าอย่างจังอะนะ
ส่วนที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ย
อันนี้คือพระที่ท่านมรณภาพอยู่ที่หน้ารถกระบะนั่งอยู่ตรงจุดที่นั่งหน้าคนขับ
ที่นั่งคนขับตรงข้างหน้าเนี่ย แต่ในพื้นที่โดยรอบเนี่ยนะฮะ
มีสุนัขที่พระบัณฑิตเนี่ยเลี้ยงเอาไว้
ก็เฝ้าอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลยอะสุนัขอะ โอ้โห มัน
มันเนี่ยมันอยู่กับจีวอนที่เปื้อนเลือดเนี่ย เห็นไหม ดึง ไม่ให้ใครมาเอาไปทั้งสิ้นอะ เนี่ยค่ะ นี่ไง
เหมือนกับรู้ว่าจีวอนเนี่ยเป็นของเจ้าของ อ่ามันก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเจ้าของทำไมอยู่บนรถกระบะ ค่ะ
ไม่ลงมาสักทีเนี่ยมันก็นั่งเฝ้าอยู่แถวเนี้ยไม่ยอมไปไหนนี่นะครับ
ส่วนจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นกระท่อมกลางป่านะฮะซึ่งพระบัณฑิต ใช้เป็นกุฏิแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นี่
ปกติเนี่ยอยู่คนเดียวแต่ตอนหลังเนี่ยมีคนมาอยู่ด้วยคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งก็คือผู้ต้องหานะครับกระท่อมกลางป่าตรงนี้อยู่ท้ายหมู่บ้านศพเมาะ
หมู่สี่ตำบลศพปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ไปพบศพพระบัณฑิตนะฮะแล้วก็มีสุนัขที่เฝ้าศพอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ทั้ง นั่งเฝ้าที่รถกระบะแล้วก็คาบจีวอนเปื้อนเลือดไม่ยอมหนีไปไหนเลย
ที่รถกระบะเนี่ยตรงจุดที่เป็นกระจกข้างคนขับนะฮะมีร่องรอยการเจาะทะลุของกระสุนปืน
เป็นรูขนาดใหญ่ลักษณะมือปืนก็คือมาจ่อยิงที่หน้ากระจก
หน้ากระจกรถยิงทะลุกระจกรถแล้วเข้าศีรษะพระบัณฑิตเลยนะฮะ
มรณภาพแต่จากสภาพศพคาดว่ามรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
ค่ะคือเหมือนยิงแบบระยะประชิดเลย ถูกต้องนะฮะแล้วกว่าจะมีคนมาพบศพเนี่ย
สามวันแล้วนะฮะผู้ต้องหานี่ก็แบบโอ้โหไม่รู้หนีไปอยู่ไหนแล้ว
เมื่อวานนี้หากันอยู่นะครับแล้วก็ไล่สืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
ไปตรวจสอบในกระท่อมนะครับที่เป็นกุฏิของพระบัณฑิต
มีร่องรอยการงัดแงะแล้วพบว่ามีปืนลูกซองยาวห้านัด
และปืนจุดสองสองของพระบัณฑิตหายไปด้วย เพราะว่าญาติของ พระบัณฑิตที่มรณภาพเนี่ย
ยืนยันว่าตัวพระบัณฑิตเขามีปืนอยู่ซึ่งมันหายไป
และล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ครับ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
สพแม่เมาะนำกำลังไปควบคุมตัวนายสากลพุ่มทองอายุสี่สิบสี่ปี
คนนี้ครับ เสื้อกล้ามสีดำนี่หลังจากที่ญาติของนายสากล
ประสานตำรวจว่านายสากลเนี่ยขอมอบตัว
ก็ไปรับตัวมาที่แถวใกล้สารเจ้าพ่อขุนโตในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็นำตัวไปสืบสวนไปสอบสวนแจ้งข้อหาต่อ
นี่ครับผู้ต้องหานายสากลวัยสี่สิบสี่ปี
นายสากลสารภาพว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเช้าวันที่หกพฤษภาคม
วันนั้นกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ แล้วพระบัณฑิตกลับมาจากบินทบาท
พอกลับมาถึงเนี่ย ก็เข้ามาต่อว่าเขา เกี่ยวกับเรื่องการดื่มเหล้า
แต่ว่านายสากลเนี่ยอ้างว่าพระบัณฑิตมาว่าที่ว่าเรื่องดื่มเหล้าเนี่ยคือ
ดื่มหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้ อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ
ซึ่งทางญาติของทางพระบัณฑิตเนี่ยเขาไม่เชื่อคำกล่าวอ้างนี้นะครับ
นายสากลอ้างว่าพอถูกต่อว่าเรื่องดื่มเหล้าหมดแล้วไม่เหลือไว้ให้เนี่ย
ก็โมโหเลยเข้าไปในกุฏิของพระบัณฑิตเพราะรู้ว่ามีปืน
แล้วไปหยิบปืนลูกซองยาวมาแล้วเอามาจ่อยิงพระบัณฑิต
ตอนที่ยังนั่งอยู่ในรถกระบะ เขาก็อ้างว่าพระบัณฑิตเนี่ยขับรถกระบะ
เวลาไปไหนมาไหนไปบินทบาทก็ขับรถกระบะไป หลังเกิดเหตุ
นายสากลบอกว่าได้หลบหนีขึ้นไปอยู่บนเขาอยู่ใกล้กับบ้านสถานี
ซึ่งเป็นพื้นที่อีกหมู่บ้านหนึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าหกพฤษภาคมแล้วเมื่อวานนี้ช่วงสายสายเก้าพฤษภาคม
ถึงมีคนมาพบศพ นายสากลเนี่ยไปหลบอยู่ที่นั่นนะครับ
แล้วเอาปืนไปซ่อนที่พุ่มไม้บนเขา ก่อนที่จะมาซ่อนตัวในป่าละเมาะแถวสารเจ้า
ห่างจากจุดเกิดเหตุไกลไปอีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร
แล้วก็มีญาติของภรรยานะที่มาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
โดยระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ย ยอมรับว่าทุกคืน
อันนี้นายสากลอ้างนะฮะบอกทุกคืนที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ย
ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวในวันนี้ วิญญาณของพระบัณฑิตมารบกวนตลอด
นี่ฮะแต่ว่าเขาไม่กลัวเขาก็เลยสามารถซ่อนตัวอยู่บนเขาได้สองสามคืน
โดยไม่กลัว เนี่ยนายสากลอ้างว่าพระบัณฑิตเนี่ย
วิญญาณเนี่ยมาบอกว่าให้มอบตัวซะ บอกให้มอบตัวซะอย่าไปหนี
แต่เขาไม่กลัวเขาก็นอนหลับต่ออยู่อย่างนี้สองสามคืน
จนทางญาติญาติฝั่งอดีตภรรยาเนี่ย โทรมาเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวเขาก็เลยยอม
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายสากลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุที่เป็นกระท่อมที่เป็นกุฏิของพระบัณฑิตนะฮะ
แล้วก็นำผู้ต้องหาเนี่ยไปค้นหาปืนด้วยนะฮะ
ปืนลูกซองยาวที่บอกว่าเอาไปซ่อนไว้ในพงหญ้าบนเขา

ก็ไปเจอปืนจริงนะครับพร้อมกับกระสุนอีก ยี่สิบสาม นัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นกระสุนอีกยี่สิบสามนัดอยู่ในถุงดำนะฮะ ทั้งปืนแล้วก็กระสุน
ถุงเนี้ยใส่กระสุนเอาไว้ โอ้โห นี่นะ
แต่ว่านายสากลบอกว่าก็อยู่ในกระท่อมของพระบัณฑิตเป็นของพระบัณฑิตทั้งนั้น

นี่ฮะ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าเป็นเนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่นะ
แถวนี้นะฮะเป็นที่ดินส่วนบุคคลนะครับ
ก็เต็มไปด้วยพืชผลทางการเกษตรมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง
ซึ่งก็คือกุฏิของพระบัณฑิตที่มรณภาพนะครับ
ในกระท่อมเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ฮะ
เครื่องรางของขลังก็มีน้ำสมุนไพรก็มี
แล้วก็มีสุนัขอยู่ในพื้นที่อยู่สี่ตัว
คือคุณกิติศักดิ์บอกว่าพอไปถึงเนี่ยโอ้โห
ผอมโซเลยไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันจะผอมอย่างนี้หรือเปล่า
เจ้าของตายไปก็คือพระมรณภาพไป

นี่ไงกินกันใหญ่เลยสุนัข นี่ฮะ
ตีนี่โอ้โหใจดีมากเห็นไหม
ก็กินกันใหญ่เลย

คุณกิติศักดิ์ได้ถามผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลศพเมาะนะฮะ
ผู้ใหญ่ศรีทวนพาธุม
ผู้ใหญ่เนี่ยให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าพระบัณฑิตมาอาศัยอยู่ที่นี่ห้าหกปีแล้วแต่ว่าไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ดูจากลักษณะแล้วผู้ใหญ่ศรีทวนบอกว่าไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นพระจริง
ไม่เหมือนกับพระจริง เพราะว่าไม่ไปอยู่วัดบางทีก็แต่งกายไม่เหมาะสม
แล้วก็ยังไม่ค่อยถูกกับชาวบ้านเรื่องที่ดินทำกินชอบข่มขู่ชาวบ้าน
แล้วก็ยังมีอาวุธปืนอีกก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเขาพระจริงหรือเปล่า
แต่ก็รู้แค่ว่ามาได้ที่ดินแล้วก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้
เมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากตำรวจนะฮะว่าพระบัณฑิตมรณภาพก็เลยรีบเดินทางมาดูนะครับ
มาถึงเนี่ยพบว่าประตูทางเข้าเนี่ยปิดอยู่นะครับก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าแล้ว
ตอนนั้นก็รู้แล้วว่าสงสัยจะมรณภาพจริงนะแต่ไม่รู้ว่าศพอยู่ตรงไหน
ก็หาทางเข้าไปจนได้พอเข้าไปถึงก็ไปเจอสุนัข
ที่พระบัณฑิตเลี้ยงเอาไว้สี่ตัววนเวียนอยู่แถวรถกระบะ
ลักษณะเหมือนกับว่ามันดู สีหน้าแววตาแบบเศร้า มันอาจจะรู้ว่าเจ้าของเสียชีวิต
หรืออย่างไรเนี่ยนะผู้ใหญ่เขาก็ เข้าไปดู แล้วก็พบ ว่าพระ บัณฑิตเนี่ย น่ากิน มาก น่าทาน มาก
เสียชีวิตอยู่ที่หน้ารถกระบะจริงนะฮะก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับ
หลังจากที่ตำรวจเขาโทรมาบอกกันว่าเออลองมาดูหน่อยว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์ลักษณะ
อะไรเกิดขึ้นแปลกหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าใครก่อเหตุตอนนั้นนะครับ
สุดท้ายแล้วก็เนี่ยฮะเช้าวันนี้ตำรวจก็จับนายสากลได้
หลังจากที่นายสากลลงมือฆ่าพระบัณฑิตแล้ว ไม่มีใครรู้เรื่องนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ศรีทวนเนี่ยบอกว่าตัวผู้ใหญ่เองก็เหมือนมีรางสังหรณ์
ว่ามันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
เพราะก่อนที่จะมีผู้มาพบศพพระบัณฑิตหลังจากถูกยิงจนมรณภาพมาสองสามวันเนี่ย
มีอีกามาส่งเสียงร้องแปลกอยู่ในพื้นที่หมู่บ้าน
ปกติแกก็เจอบ่อยแต่ไม่เคยคุยกันแกก็ไปเอาน้ำดื่มอะไรที่หน้าบ้านผมน่ะ
แล้วก็ถ้าดูพฤติกรรมทั่วไปนี่ ถ้าโดยส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะไม่น่าจะใช่พระสงฆ์นะ
เพราะว่าถ้าเป็นพระสงฆ์จะต้องจำวัดอยู่ที่วัด หรือสำนัก ใดสำนักหนึ่ง
ไม่ใช่มาอยู่ตรงป่าอยู่ตรงที่เขาทำไร่ทำสวน
แล้วก็มีพฤติกรรมทำไร่ทำสวน เหมือนชาวบ้านทั่วไปอย่างนี้
เอาไอ้จีวอนมาทำเป็นเสื้อ

เอาสบงมาทำเป็นกางเกงเป็นชุดทำงานอย่างนี้มัน
ผมดูแล้วมันไม่น่าจะเหมาะสม
ชาวบ้านจะไปบอกบ่อยที่สุดก็คือ
หลวงพ่อจะมีพฤติกรรมข่มขู่ชาวบ้าน
เวลามาทำมาหากินใกล้
ก่อนหน้านั้นสองวันผมได้คุยกับลูกบ้านผมสองคนว่า
อีกามันร้อง อืมผมนี่มันจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ถ้าอีการ้องถ้าผมอยู่ตรงไหนมันไปร้องเนี่ย
แสดงว่าจะต้องมีเรื่องนี้ผมสังเกตมานี่แทบจะทุกครั้งเลยครับ
ส่วนเรื่องของนายสากลผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
แล้วสุดท้ายก็ยอมมอบตัวเนี่ยนะครับ
เราได้คุยกับอดีตภรรยาของนายสากลนะฮะ

บอกว่าเลิกกับนายสากลไปหกเจ็ดเดือนแล้ว
นายสากลก็ไปอยู่ตามป่านะแวะเวียนกลับมาที่บ้านมาหาลูกบ้าง
จนวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานายสากลเนี่ยโทรมาบอก
อดีตภรรยาบอกว่าพลั้งมือฆ่าคนตายเพราะโมโหที่ถูกต่อว่า
เรื่องดื่มเหล้าแล้วไม่ยอมเหลือไว้ให้
เธอบอกว่าตอนแรกไม่เชื่อนะฮะที่นายสากลบอกนะครับ
คิดว่าเออพูดเล่นหรือว่าโกหกอะไรหรือเปล่า
แต่วันนั้นเนี่ยนะฮะหกพฤษภาคมนายสากลบอกว่า
ถ้าไม่เชื่อก็ให้รอดูข่าวก็แล้วกัน
จนกระทั่งมีข่าวว่ามีคนพบศพพระบัณฑิตจริง
เธอก็ตกใจเอ้านี่มันจริงเหรอเนี่ย
ก็เลยรีบโทรไปหานายสากลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็เกลี้ยกล่อมให้นายสากลยอมมอบตัวกับตำรวจนะ
นายสากลบอกว่ายอมมอบตัวก็ได้
เพราะต้องการทำเพื่อลูกสาว
หลังจากนั้นก็เลยเนี่ยฮะติดต่อประสานงานกับตำรวจให้ไปรับตัวมานะครับ
ซึ่งนายสากลก็บอกว่าระหว่างที่หนีไปกบดานอยู่บนเขา
วิญญาณพระบัณฑิตมาปรากฏตัวให้เห็นมาเดินให้เห็นมาเดินหา
มากระซิบที่ข้างหูให้มอบตัวกับตำรวจอยู่ตลอด
ก็เหมือนกับที่เขาบอกกับตำรวจนะครับ
ตัวนายสากลเองเนี่ยทางอดีตภรรยาบอกว่าปกติไม่ดื่มเหล้านะ
เวลาเมาก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร
แต่ถ้าถามว่าเป็นคนยังไงเนี่ยคือเป็นคนใจร้อน
เองฆ่าเขาทำไมโมโหพังมือแกว่าไม่ได้
ขึ้นรถถอยรถไปแล้วก็ คนก็วิ่งตามพอดีของที่หลังรถมันล่วง มันล่วงแกก็หยิบขึ้นจะเอาใส่รถแล้วหลวงพ่อก็อยู่หน้ารถก็ด่า
ด่าทออะไรไม่รู้หนูก็ไม่รู้นะคะพอดีสากลก็ โมโหวิ่งไปเอาปืนที่ ที่ ของหลวงพ่อค่ะค่ะเพราะว่าหลวงพ่อแกบอกว่าปืนอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ หลวงพ่อแกขึ้นลำไม่ตลอด เขาก็ไปหยิบมาแล้ววิ่งมาเขาก็ยิงเขาว่าเขาบอกว่าพระเดินไปมาไปมาที่เขานอน เดินไปเดินมาแล้วก็ แกก็บอกว่าเหมือนพระมาบอกกระซิบข้างหูว่าให้มอบตัวซะ
ก็ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ไปยิงเขาตายอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็ต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแต่คำถามมันเกิดขึ้นก็คือหนึ่ง
ที่ตัวผู้ต้องหาหรือว่าอดีตภรรยาของผู้ต้องหาบอกเนี่ยก็คือว่า
สาเหตุมาจากโมโหเนื่องจากพระบัณฑิต
มาต่อว่าเรื่องเอาเหล้ามากินแล้วไม่เหลือไว้ให้
กับที่ทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นพระจริงหรือเปล่า
เพราะว่าดูลักษณะแปลกมาซื้อที่ดินมาอยู่กระท่อมไม่อยู่วัด
มีลักษณะเหมือนกับปฏิบัติไม่เหมือนกับสงฆ์โดยทั่วไป
เรื่องนี้ต้องฟังทางฝั่งของผู้ตายด้วยนะฮะใช่ค่ะ
ลูกชายของพระบัณฑิตนะครับ นายจิระพัฒกรพร้อมเอี่ยม
ลูกชายพระบัณฑิตที่มรณภาพบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ยืนยันว่าพ่อของเขาคือพระจริงไม่ใช่พระปลอม นะฮะ
แล้วพ่อเนี่ยมาซื้อที่มาอาศัยอยู่ที่ลำปางตรงนี้
เพื่อทำการเกษตรและทำน้ำสมุนไพรในการช่วยเหลือชาวบ้าน
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายพระบัณฑิตตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมนายสากลที่มาอ้างว่าถูกพ่อเขาด่าเรื่องที่กินเหล้าแล้วไม่เหลือไว้ให้เนี่ย
อันนี้ยืนยันว่าพ่อเขาไม่ดื่มเหล้านะ
ขนาดลูกจะเอาเหล้าเข้าไปในบ้านไปในพื้นที่ของพ่อที่เป็นพระเนี่ยนะ
ยังถูกพ่อดุด่าเลยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงเป็นเพราะ
พ่อน่าจะไปด่านายสากลที่เอาเหล้ามากินในพื้นที่มากกว่า
หลังจากที่มาขออาศัยอยู่ด้วย ทั้งทั้งที่มาอาศัยอยู่เนี่ย
แต่กลับเอาเหล้าเข้ามากินเนี่ยตรงนี้พ่อเขาไม่ชอบแน่
แต่ถ้าถูกพ่อด่าอย่างนี้ทำไมต้องทำกันถึงขนาดเอาปืนมายิงกันตาย
ลูกชายของพระบัณฑิตเชื่อว่ามันอาจจะมีสาเหตุมาจากเรื่องอื่นด้วยหรือไม่
อย่างเรื่องที่ดินของพ่อตรงนี้ห้าสิบไร่เนี่ย เท่าที่รู้คือมีคนอยากได้
ลูกชายพระบัณฑิต คาดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะมีคนบงการนายสากล
คือถ้าถูกต่อว่าเรื่องดื่มเหล้าเนี่ยต้องยิงกันตายเลยเหรอนะ
จะมีคนที่บงการนายสากลอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อย่างเช่นทำไมอยู่ดีต้องมาขออาศัยพระอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้
ถ้าไม่มีที่อยู่ไปอยู่วัดอื่นก็เยอะแยะบ้านย่งบ้านญาติที่อื่นไม่มีเลยเหรอ
ทำไมต้องมาอาศัยอยู่ที่กระท่อมกับพ่อแล้วอยู่ดีวันดีคืนดี ก็มายิงพ่อเขาตาย
เป็นเพราะมีคนที่ต้องการที่ดินของพ่อเขาหรือเปล่า
เพราะว่าลูกชายของพระบัณฑิตบอกว่าเท่าที่รู้มานี่เท่าที่รู้มาเนี่ยนะฮะที่ดินตรงเนี้ย มันมีคนต้องการอยู่
แต่ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจริงนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเขาไม่ทานเหล้าอยู่แล้ว
ก่อนที่เขาจะบวชแต่ก่อนที่เขาจะเป็นพระรอบนี้เขาก็ไม่ทานเหล้าขนาดลูกกินที่บ้านยังไม่ได้เลย
ผมว่ามันไม่น่าจะจริงนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเขาเป็นคนที่ว่า
ถ้าเกิดเขาจะด่าเขาไม่ด่าหรอกเขาน่าจะบอกว่าเฮ้ยเขาจะพูดไม่เพราะใช่ไหมครับ
ไม่น่าเอาเหล้ามากินหนีนะเพราะว่าโอเคมาอาศัยพระอยู่
และอีกอย่างมึงทะเลาะกับเมียใช่ไหมครับทะเลาะกับเมียมามันจะอาจจะเป็นเรื่องเล่าก็ได้
ครับเขาก็เลยโอเคก็เลยอาจจะสอนไปหลวงพ่อเขาอยากจะสร้างสำนักสงฆ์
สร้างอะไรนะไอ้ที่ว่าบ้านยาสมุนไพรอย่างเงี้ยครับให้เพราะว่าเขาเคยยัง
เคยให้ผมพาไปซื้อหม้อ หม้อบดยาสมุนไพรอย่างเงี้ย
ส่วนเรื่องที่ดินของพระบัณฑิตทางลูกบอกว่าเดี๋ยวต้องปรึกษากันในครอบครัวก่อนนะครับ
ว่าจะจัดการอย่างไรนะครับตอนนี้พนักงานสอบสวนสพแม่เมาะ ได้แจ้งข้อหานายสากล
ความผิดก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนส่วนร่างของพระบัณฑิตครอบครัว
รับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาแขมที่อำเภอ
แม่เมาะจะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะคุณผู้ชม